ตำรวจจับแล้วในโมง ในโมงที่ยิงหมดโย่งเสียชีวิตขณะเข้าไปเตือนบอกว่าเฮ้ยพวกเองอย่ากินเหล้ากันในปั๊มนะอย่างนี้มันเป็นการมั่วสุมกัน
เป็นปั๊มน้ำมันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับนะฮะแล้วก็คนร้ายหนีไปจนมุมที่จังหวัดชนบุรีครับ
นี่คือวินาทีที่เข้าจับกลุ่มก๊อฟปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับ ถามก่อนเลยปืนอยู่ไหน
พอเอาปืนยิงเขาตายไงไม่รู้ยังพกติดตัวมาหรือเปล่า
ใช่ครับแต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้ที่ชนบุรีคุณผู้ชมครับ
จากเหตุการณ์ที่ร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์ดิตเจริญ

หมวดโย่งเป็นรองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เข้าไปเตือนวัยรุ่น เจ็ดแปด คนตั้งวงดื่มเหล้าเปิดเพลงดังกันอยู่ในปั๊มปตทสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่ปรากฏว่ามีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจเดินอ้อมมาด้านหลังแล้วยังไงรู้ไหมฮะ
ชักปืนจ่อยิงไทยทอยหมวดโย่งปั้งนะฮะแล้วก็วิ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายเพื่อนออกไป
ขณะที่คนอื่นในกลุ่มก็แยกย้ายกันขึ้นรถกระบะแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปในตอนนั้น ทิ้งหมดโย่งเสียชีวิตนะฮะในเวลาต่อมา
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่แปดกุมภาพันธ์ครับ
นี่ฮะรถผู้ก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จก็เริ่มทยอยกันออกไป
ช่วงเที่ยงเท่านั้นเองนะฮะประมาณไม่เกินสิบสองชั่วโมง
กลุ่มเพื่อนของผู้ก่อเหตุทยอยกันเข้ามอบตัวที่นี่ครับ
นายสมโพธิทองลิ้มหรือว่ากล้องอายุยี่สิบหกปี
นายนัทพลสันติธรรมเมธีหรือว่าปุ๊กลุกอายุยี่สิบหกปี
นายมนชัยสนิทหันหรือว่ารันอายุยี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พาคนยิงคือนาย
สิทธิพงศ์จ่าสะอาดหรือว่าหม่งอายุยี่สิบสามปีเนี่ยหนีนะฮะ
จากตอนเมื่อคืนนะครับพาไปหนี
ตำรวจคุมตัวแต่ละคนแยกกันสอบเลยนะครับ
ดูซิว่าจะให้การเหมือนกันไหมนะฮะ
ตำรวจพร้อมอาวุธครบมือนะครับ
บุกไปค้นห้องพักในพื้นที่ตะบนรั่วใหญ่
ตามคำให้การของนายรันเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาส่ง
โดยตำรวจกระจายกำลังกันเข้าปิดล้อมห้องเช่าของนายโมง
แต่ห้องมันล็อกครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ตอนที่เข้าไปที่ห้องที่สุพรรณนะ
พอจะเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ
เข้าไปล็อกกุญแจจากด้านนอกก็ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่เนี่ยตำรวจก็ ต้องหาคนคุยด้วยแล้วล่ะ
ต้องหาคนสอบถามแล้วล่ะไปถามคนนี้
นางสาวเอเป็นนามสมมุตินะฮะ

ให้ข้อมูลบอกว่าโมงจ้างให้เธอไปส่งที่บขศสุพรรณบุรี

สอดคล้องกับภาพวงจรปิดที่ทีมข่าวได้มา
จับภาพในโหม่งได้ครับตอนยืนซื้อตั๋วอยู่เลย
โมงเช้าเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ นี่แหละครับ
เสื้อเหมือนจะคลุมด้วยผ้าสีชมพู

พอหนูส่งเสร็จมันยกมือไหว้หนูหนูก็ด่ามันในใจที่มันอ่านไม่ไหนไม่ได้นะคะจ้า
ว่าจะจ้างมันไม่จ้างว่าอย่างนี้ก็ยังไม่ได้เล่าให้แฟนฟังเพราะแฟน
ก็เข้ากรุงเทพเหมือนกัน ตอนแรกอาจจะให้ติดรถแฟนไป มันบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขึ้นรถไปเองดีกว่า มันพูดกับหนูแค่คำนั้น แล้วมันก็ยกมือไหว้หนูแล้วมันก็ไป ขอบคุณมากครับพี่อะไรอย่างงี้ ไม่เห็น
ยับมาที่สี่ทุ่มเมื่อคืนครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจชุดปฏิบัติการที่สนที่กำลัง

ตำรวจภูทรภาคเจ็ดตำรวจสืบสวนภูทร
จังหวัดสุพรรณบุรีตำรวจสืบสวนภูทรภาคสอง
แกะรอยสิครับเส้นทางหลบหนีรู้ตัวเลย
แล้วก็เข้าจับกลุ่มในโมงที่คุณผู้ชมดูคลิปไปตอนต้น
ได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีในโมงให้การรับสารภาพ
คำว่าก่อเหตุจริงอ้างว่าเมา
เมาแล้วคิดว่าผู้ตายเป็นนักเลง
ไม่ทราบว่าเป็นตำรวจนะครับที่มาเตือนไม่ให้กินเหล้าในปั๊ม
ตำรวจคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสุพรรณบุรี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายสิทธิชัยขออภัยครับสิทธิพงศ์ฮะ
สิทธิพงศ์จ่าสะอาดหรือว่าโมงเนี่ยนะมีประวัติค้ายาเสพติดในพื้นที่สระแก้วด้วย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ก่อเหตุลักทรัพย์ในจังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วยฮะ นะครับ ค่ะ
เป็นเหตุอุกอาจแม่ สังหารเจ้าหน้าที่ประวัติย่อยนะ